คุณสุพัสรามีเพลงคลอด้วย

อ่า ซ้อมอยู่
ทำไมถึงต้องซ้อมเพลงนี้เพราะว่าเมื่อวานนายกรัฐมนตรีเต้นเพลงนี้
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานลงพื้นที่ที่หาดใหญ่ที่สงขลาที่สง
ขลานะครับแล้วก็มีภารกิจในการที่จะไปปราธกฐา
เรื่องของการขับเคลื่อนไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

นายยกรัฐมนตรีเรียกรอยยิ้มแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่
ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติ
ครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ปาฐกถาพิเศษเรื่องการขับเคลื่อนไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ภาคใต้นะครับ
ช่วงปราธกฐาก็มีอะไรหยอกล้อกับคนข้างล่างอยู่พอสมควร
หลังจากปราธกฐาเสร็จก็ได้ทักทายหยอกล้อกับบรรดานักเรียนนักศึกษาอย่างเป็นกันเอง
เรียกเสียงกรี๊ดได้เป็นระยะระยะเราไปดูช่วงจังหวะเหล่านี้หน่อยครับ
ต้นกระปูอะเข้าใจยัง ทำเขียง
แล้วก็หลังจากที่ปราธกฐาเสร็จนายกรัฐมนตรีเนี่ย

เกษตรภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั่นแหละนะครับ
เพื่อไปดูการจำหน่ายสินค้าด้านการเกษตร
ได้รับการต้อนรับจากพ่อค้าแม่ค้าประชาชน
ที่ทั้งขายของแล้วก็จับจ่ายซื้อของอย่างมากเลยนะฮะ
ชิมอาหารโอ้โหอาหารที่นายกชิมเนี่ย

ว่ายังไงนะกินปูอะไรอย่างนี้นะครับ
ไปฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยแล้วดูภาพกินด้วงด้วยฮะ
การนำเสนอ

จริงพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนเขาไว้เต้นอาราบิกออกกำลังกาย
นายกย่อท่านี้ได้ด้วยท่าไก่อะ

นายมตรีเวลาเดินทางไปพื้นที่จังหวัดไหน
ก็ต้องมีคนไปตามดูเลขทะเบียนรถที่นายมตรีใช้ในจังหวัดนั้น
เอาใหม่กไก่สวศ แปด แปด แปดเก้า สงขลาแปด แปด แปดเก้าสงขลา
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีพูดในช่วงปราธกฐาด้วยนะ

นายกบอกว่ามาที่ไหนที่ไร
ก็ดูแต่เลขพอไม่ถูกก็ว่าผม
นะฮะนี่คือสีสันนายมตรีเมื่อวาน